เวียสุกลวัฒน์และภรรยาสาวคุณวิกกี้

มีโมเมนต์หวานมาเสิร์ฟแฟน
เพียบเยอะมากคุณผู้ชม
โดยเฉพาะในอินสตาแกรมของทั้งคู่

ของการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไว้เยอะเลยนะ

กดไลค์ไปด้วยอิจฉาไปด้วยว่าอย่างนั้นเถอะ

ล่าสุดนี่พี่เวียเขากลับจากต่างประเทศใช่ไหมล่ะ
เขาไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์มา

เขาก็เข้าครัวจัดเมนูเด็ดให้ทันทีเลยค่ะ

ที่คุณศรีภรรยาเขาตั้งใจโขลก

นี้พร้อมๆกันหน่อยค่ะ นี่ต้องอันนี้ออกออกออกออกทีหลังใช่ไหม อืม

หมึกนู้นกับหมึกนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
ผมว่าหมึกอันนี้อร่อยกว่า
น่ารักกว่าเพราะอะไรครับ
ภรรยาครับ ว้า
โอ้โหน้ำจิ้มนี่คงจะหวานหยดย้อยแล้วคุณผู้ชม

เป็นศรีภรรยาที่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์ปลายจวัก
ค่ะโอ้โหเห็นปลาหมึกเห็นกุ้งของพี่เวีย